การศึกษาการเผยแพร่พุทธศาสนาและพระพุทธปฏิมาซึ่งเป็นมรดกจากอดีตนั้น
ครอบคลุมอาณาจักรอื่นซึ่งล่มสลายไปแล้วดังนี้
ภาคเหนืออาณาจักรล้านนาเป็นประเทศราชของอาณาจักรสยาม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือล้านช้างเคยเป็นประเทศราชของอาณาจักรสยาม
ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาครอบครอง
และปัจจุบันคือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ภาคกลางพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองกรุงรัตน
สืบเชื้อสายมาจากอาณาจักรอายุทยา
สืบทอดมาจากอาณาจักรกัมโพชะ
ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ลบบุรี

ปกครองภาคกลางอีกต่อหนึ่ง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา